ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาแฟนรายการไปเยือนถิ่นอีสาน
ไปเที่ยวงานเทศกาลไก่ย่างเขาสวนกวาง
และประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหก
สิบเอ็ด ค่ะยิ่งใหญ่มาก

สวยไหมสวยไหมนี่น้องแม็กกี้นะเป็นนักแสดงนะคะ
บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ขบวนนางรำกว่า หนึ่งพัน ชีวิตเลยค่ะ
ร่วมกันรำบวงสวงพระแม่โพศพ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมภายในงานเทศกาลไก่ย่างเขาสวนกวาง
และประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อย
โดยมีดรสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

งานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสารตำนานไก่ย่างเขาสวนกวาง
ให้คงอยู่ส่งเสริมให้ประชาชนท่องเที่ยวในถิ่นเกิด
สร้างความภาคภูมิใจความหวงแหนในคุณค่าของ
มรดกทางภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองด้วย
และก็เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน

ในปีนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ
จัดยาวไปเลยถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อย
ภายในงานก็จะมีการแสดงมหรสบตลาดประชารัฐสินค้าต่าง
และไก่ย่างจากร้านชื่อดังให้เลือกรับประทานกันมากมายนะคะ

ใครสนใจเชิญไปเที่ยวงานแล้วก็ชิมไก่ย่างกันได้ค่ะ

ได้ขำขันมีความสุข
ไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ยเดี๋ยวนี้หาทานได้ทั่วเลยนะ
หลายพื้นที่หลายพื้นที่ไม่ใช่แค่ขอนแก่น
แต่ว่าถ้าจะทานแบบแท้เลยต้องไปที่ขอนแก่นนะครับ